ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวที่หมู่บ้านกกอกกันหน่อยนะคะ

น้องเสียชีวิตก็คือหายไปตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีที่แล้ว
มาเจอเป็นศพคือสิบสี่พฤษภาคมบนเขาเหล็กไฟนะคะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมค่ะเรื่องของคดีมีความคืบหน้าไปพอสมควร
แต่ยังปิดคดีไม่ได้นะคะแต่มันมีประเด็นต่างงอกออกมา
โดยเฉพาะเรื่องของลุงพลค่ะนับดูสิว่าตอนนี้มีคนลาจากลุงพลไปแล้ว
กี่คนจากที่ยืนข้างเดียวกับลุงพลนะลองนับดูมีใครบ้าง
หมอปลา คุณอุ๊บล่าสุดทนายโนบิตะทนายโนบิตะค่ะปกติเนี่ยนะคะ หมอปลาคุณอุ๊บ
แกประกาศเลยว่าแกยืนเคียงข้างลุงพลแล้วก็จะให้การช่วยเหลือเรื่องของข้อกฎหมายต่างเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะทนายโดบิตะหรือนายกฤษดาโลหิตดีนะคะ
ประกาศขอแยกทางขอยกเลิกทำหน้าที่ที่ปรึกษาทางกฎหมายให้กับลุงพล
เราก็เอาเรื่องนี้ไปถามลุงพลนะลุงพลทำไมมีอะไรกันเหรอคุณอยากรู้ไหม
อยากรู้ เออทุกคนก็อยากรู้เนี่ยทุกคนก็อยากรู้ว่าทำไมทนายโนบิตะเป็นคนล่าสุดที่ขอแยกทางจากลุงพล
ลุงพลบอกว่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะก็ไม่รู้เรื่องดังกล่าวเลย
เพราะว่าหลังจากที่พบกันแล้วก็พูดคุยกันคือสิบมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการพูดคุยกับทนายโนบิตะอีกเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วลุงพลบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
เราเอาเรื่องนี้ถามลุงพลอีกประเด็นหนึ่งเพราะก่อนหน้านี้จำได้ไหม อืม
เราถามลุงพลเอ๊ะลุงพลน่าจะมาจากสาเหตุนี้หรือเปล่า
เพราะมีคนตั้งข้อสังเกตโดยเฉพาะแฟนคลับลุงพลบอกว่า
ที่เอาไปใส่ไว้ในรถลุงพลอันนี้ดิฉันไม่ได้พูดเองนะ
ลุงพลบอกว่าไม่ทราบจริงเพราะว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่
ยืนยันว่าตัวของลุงพลเองเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจอยากจะตรวจสอบอะไร
แล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะดำเนินคดีกับใคร
แต่ว่าเมียของลุงพลป้าแตนบอกว่ารู้นะของใคร
เห็นไหมมันก็เลยทำให้คือคนอื่นเขาก็ไม่สบายใจ
โดยเฉพาะคนที่ใกล้ชิดใกล้ตัวกับสองคนนี้
แล้วทำไมทนายโนบิตะถึงยอมถอนตัวฮะ
นี่ไงสามเหตุผลหลักคุณลองฟังไหม
ทนายโนบิตะบอกว่าข้อแรกเนี่ยเพราะหมดกำลังใจ
เนื่องจากบรรดาแฟนคลับของลุงพลเข้ามาด่าทอต่อว่า
แล้วก็ใส่ความว่าเป็นนกสองหัวเป็นคนไม่ดี
เข้ามาหาลุงพลเพื่อมาสืบความลับไปให้หมอปลา

ข้อสองหลังจากที่ลุงพลไม่เข้าใจกับหมอปลาก็ส่งผลต่อความไว้วางใจ
เพราะจริงทนายโนบิตะเองก็สนิทกับหมอปลาไง นะ ครับ
หมอปลาก็แยกทางกับลุงพลคราวนี้คนกลางทำไง
เขาบอกว่าเขาเองเป็นคนกลาง
ก็เลยส่งผลต่อความไว้วางใจความไว้เนื้อเชื่อใจ
ระหว่างลุงพลกับทนายโดบิตะห่างเหินกันมากขึ้น

เพราะฉะนั้นเรื่องของการทำงานแน่นอนว่าก็ยากลำบาก
เรื่องของการประสานงานต่างก็เริ่มลดน้อยลงด้วยนะคะ
เหตุผลข้อที่สามที่ทนายโนบิตะขอแยกทางจากลุงพล
เพราะลุงพลเพิกเฉยไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำที่หวังดี
กรณีเครื่องดักฟังที่พบในรถของลุงพล
ด้วยเหตุผลสามข้อเนี่ยแหละก็เลยทำให้ทนายโนบิตะขอยุติบทบาทกัน
เป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายให้กับลุงพลนะคะ
นอกจาก สาม ข้อ สาม เหตุผลหลัก ๆ ที่เป็นเหตุผลในการที่จะบอกเลิกกับลุงพลแล้วเนี่ยนะคะ
ทนายโดบิตะเมื่อวานนี้มีการไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เครื่องนี้แม้ว่าจะไปเจอในรถ
แต่ลุงพลบอกก็ไม่ได้ติดใจไม่ได้ติดใจที่จะไปแจ้งความหรือว่าตามหาเจ้าของ
แต่ทนายโดบิตะเขาบอกเขาไม่สบายใจนะคะ
เขาเลยเอาเครื่องนี้ไปตรวจสอบยี่ห้อรุ่นร้านที่จำหน่าย

แสดงว่าคือซื้อก่อนก่อนที่น้องเนี่ยจะหายตัวไปแล้วก็กลายเป็นศพถูกไหมคะ
เอาล่ะใครล่ะเป็นเจ้าของถูกไหม
หลังจากนี้ทนายโนบิตะจะไปตรวจสอบเรื่องของซิมการ์ดว่าใครเป็นเจ้าของ
เพราะเรื่องของการไปซื้อซิมการ์ดก็ต้องมีการลงทะเบียนใช่ไหมค
อันนี้ออกประกาศเป็นกฎหมายชัดเจนเลย
ทนายโดปิตะย้ำว่าแม้ว่าลุงพลจะไม่ดำเนินคดีกับใครนะคะ
ตัวเขาเองต้องการที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริง

และตอนนี้เราได้เลขอีวีเครื่องมาแล้ว
และผมได้มีทำการตรวจสอบไปแล้วนะครับว่า

นะครับได้มีการซื้อจากร้าน

แม้ว่าลุงพลนะครับไม่แจ้งความดำเนินคดี
ผมจะเอาเรื่องเหล่านี้นะครับมาให้กระจ่าง

ไม่ว่าจะเป็นหมอปลาพี่น้ำฟ้าทีมงาน
หรือจะไขข้อข้องใจ
ที่มันติดค้างหัวใจให้กับลุงพลและป้าแตน
ว่าก็คนก็ไปตั้งข้อสังเกตว่าเป็น

เมื่อวานคุณผู้ชมเหมือนทิ้งระเบิดบอมใหญ่จากหมอปลาเหมือนกันนะ
เพจหมอปลาช่วยด้วยได้โพสต์ภาพคุณผู้ชมดูภาพ
ให้ดีเป็นกระดาษที่เขียนด้วยลายมือข้อความว่า หรือความจริงเขาไม่ได้เปลี่ยนไปแต่ ครับ
มันคือสันดานเดิมที่เขาไม่เคยเปลี่ยน ลงวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากหมอปลา พูดถึงใครอะอันนี้ไม่ทราบนะ เป็นลายมือเขียนแบบนี้โอ้
ทุกคนก็เดาเองแล้วกันนะฮะ สะเทือนครับสะเทือน สะเทือนเลยอะ
ทีนี้ไปดูบรรยากาศบ้านลุงพลหน่อยเมื่อวาน
นี้ฮะนักข่าวเราไปนั่งจับเข่าคุยกับลุงพลเลยครับนะฮะ
ก็ไปที่สารเจ้าแม่ตะเคียนนะฮะนี่
นักข่าวเราพบว่ามีไข่ไก่วางอยู่ก็ไปถามลุงพลลุงพลก็บอกว่า
แฟนคลับแฟนคลับเข้ามาสักการะบูชาเจ้าแม่แล้วก็กลับไปแล้ว
ปรากฏว่าไปถูกลอตเตอรี่มาหลายคนก็เลยเอาไข่ไก่มาแก้บน อืม
ลุงพลก็บอกว่าเป็นความโชคดีของทุกคนแหละที่มาแต่คงไม่ใช่เพราะว่าสารเจ้าแม่เพียงอย่างเดียวหรอก
นะแต่ส่วนตัวลุงเองเนี่ยก็นั่งสมาธิสวดมนต์หลังนั่งสมาธิสวดมนต์ก็มองเห็นเลขสามตัวเหมือนกัน
ลุงพลเห็นเลขอะไรครับบอกหน่อยครับ
ผมว่ามันเป็นโชคมันเป็นโชคเป็นดวงเขานะผมได้วันนั้นผมสวดมนต์ สวดมนต์วันนั้นเป็นวันพระผมสวด
สวดแล้วผมก็นอนที่ศาลนั่นแหละคือหลายบทอะหลายคาถา คือได้ได้ได้เลขเหรอคะ หก
ห้าหนึ่งครับ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ปิดเลยนะได้เห็นตัวเลขสามตัวเลย
ซื้องวดนี้เลยใช่ไหมหกห้าหนึ่ง ผมยังไม่ได้ซื้อเลย อ้าวถ้าสิ่งที่ลุงพลพูดแล้วถูกนะเผลอๆจะไปตั้งศาลลุงพลหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวแฟนคลับก็จะไปบ้านลุงพลเพิ่มเติม อืม อะเรื่องของคดีก็ตามมาต่อนะครับ นั่นดี ค่ะ นะฮะ ใช่ลุงพลก็เริ่มมาทางนี้แล้วเหมือนกัน